คุณผู้ชมครับในช่วงนี้ผมพาไปดูบรรยากาศ
การส่งดวงวิญญาณครั้งสุดท้ายของพี่เอกสรพงษ์ชาตรี
เป็นคำเรียกติดปากของใครหลายคนนะครับ
พระเอกตลอดการเป็นนักแสดงมืออาชีพ
อยู่ในใจของเราทุกคนนะฮะตั้งแต่รุ่นเล็กถึงรุ่นใหญ่
นี่คือภาพบรรยากาศที่มีการตกแต่งไว้
ภายในมูลนิธิสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังศรี
ที่อำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชศรีมา หรือว่าที่โคราชครับ
หลายคนจะเรียกสั้นในชื่อของวัดสรพงศ์นั่นเอง
เพราะว่าพี่เอกเป็นเรี่ยวแรงสำคัญในการผลักดันให้เกิดขึ้นของสถานที่แห่งนี้
เมื่อช่วงเช้ามีการนิมนต์พระสิบรูปสวดพระพุทธมนต์ครับ
หลังจากนั้น สิบเอ็ดโมงครึ่งได้นำร่างของพี่เอกนะครับ
ก็คือนำหีบศพออกมาจากมหาวิหารหลวงปู่โต
เวียนรอบเมนจำลองสามรอบก่อนที่จะนำไปตั้งบนจิตกาธาน
ซึ่งเมนตรงนี้ลักษณะคือเป็นเมนลอยชั่วคราวครับ
ปกติแล้วถ้าพื้นที่ภาคเหนือแถบอีสาน

แต่ว่านี่ก็มีการประยุกต์ดัดแปลงนะครับ
เป็นรูปวัว มีทั้งวัวตัวใหญ่และวัวบริวารอีกเก้าตัว
สาเหตุที่เป็นรูปวัวเนื่องจากว่าเป็นปีนักศัตริย
คือปีเกิดของพี่เอกสรพงศ์ครับปีฉลูนั่นเอง
แล้วก็มีการมีงานศิลปะทั้งฝีมือของภาคเหนือ

ต่อมาครับคุณดวงเดือนจิตไทยสงฆ์ครับ
คู่ชีวิตของพี่เอกสรพงศ์บอกว่า
วันนี้พยายามอย่างเต็มที่ในการเตรียมงานพระราชทานเพลิง
สรีระร่างของพี่เอกให้ดีที่สุด
เท่าที่ผู้หญิงคนหนึ่งในฐานะคู่ชีวิตจะทำได้

งาน เป็นการพระรา
ทานเชิญนะคะในการส่งสรีระของคุณเอกให้ดีที่สุดนะคะเท่าที่ ผู้หญิงคนหนึ่ง ในฐานะภริยาในฐานะคู่ชีวิต นะคะก็อยากจะทำให้พี่เอกให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ก็สืบสานงานอย่างที่ทุกท่านทุกคนเคยมาเห็นมาเจอว่าเราทำอะไรกัน
นอกจากนี้นะครับก็จะมีบรรดาแฟนจากทั่วทุกสารทิศครับ
มาร่วมส่งดวงวิญญาณพี่เอกครั้งสุดท้าย

พี่เอกนั้นประกอบคุณงามความดีไว้มากมาย
ช่วยเหลืองานสังคมไว้จำนวนมาก
งานแสดงก็เป็นฝีมือชั้นครูชั้นยอดนะครับ

แต่ที่เหลือไว้คือความทรงจำ
ความดีที่พี่เอกนั้นได้สรรสร้างเอาไว้
และทุกคนก็พร้อมจะสารต่อด้วยนะครับ